ชวนไปทานขนมโบราณดีกว่าคุณน้ำแข็งคุณผู้ชมขนมอะไร
ขนมไส้ไก่เจ้าไก่แก้วนี่
เป็นขนมโบราณของชุมชนบ้านหัวแทหมู่แปด

นี่นี่คือส่วนผสมก่อนยังไม่ใช่ขนมนะ
บอกเลยคุณผู้ชมฟังดีวิธีทำยากเหลือเกินนะฮะ
เขาเอาชื่อไก่ของพระนเรศวรที่ชื่อว่าเจ้าไก่แก้ว

เพื่อเป็นการระลึกถึงประวัติศาสตร์ของสมเด็จพระนเรศวรเมื่อทรงเยาว์วัย
ที่ชอบตีไก่ชนแล้วก็ชนะศัตรู

เขาใช้ถั่วเหลืองคั่วให้หอมก่อนครับ
แล้วก็นำไปนึ่งเอามาบดบดแบบเมื่อสักครู่

แล้วก็เคี่ยวกับหัวกะทิให้เข้ากันนะ
จากนั้นนำมาเคล้ารวมกันกับถั่วและข้าวตอกให้เข้ากันอีกที

นำมาปั้นเป็นเส้นครับคล้ายกับไส้ไก่ฮะ

ยังไม่จบครับไปชุบแป้งสาลีผสมกับไข่

อย่าอ่อนเกินไปอย่าแรงเกินไปไฟต้องกลางๆค่ะ
รสชาติจะกลมกล่อมจากรสถั่ว
หอมกลิ่นกะทิหวานพอดิบพอดี
ครับ เหมาะสำหรับทานเล่นหรือเป็นของฝากเนี่ย

แต่ที่ดอมพูดมาทั้งหมดคือไม่ทำเองค่ะซื้อกินดีกว่า
ซื้อกินดีกว่าครับแล้วก็ขายไม่แพงคุณผู้ชม

ถ้าสนใจซื้อผ่านออนไลน์ก็ได้
ติดต่อได้ทางเพจบ้านหัวแทหรือว่าโทรสั่งนะครับ
เบอร์นี่ตามเบอร์นี้เลย
ขนมไส้ไก่เจ้าไก่แก้วที่พิษณุโลกครับ